เมื่อวานนี้เรานำเสนอหนึ่งเรื่องไปกับเรื่องของคนที่ขี่รถจักรยานยนต์กับรถจักรยาน
แล้วไปเจอสายเคเบิลพาดคอคุณผู้ชมเป็นแผลเต็มไปหมดเลย
แล้วก็ไปขอโทษผู้บาดเจ็บแล้วนะครับ
นำกระเช้าของขวัญเข้าไปเยี่ยมอาการของนางสาวเบนทิพย์แสงโชติ
แล้วก็ร้อยตำรวจโทประถมวรพันธ์นะฮะเป็นตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง อุบลราชธานีครับ
ก็เป็นสองคนที่บาดเจ็บจากสายเคเบิลที่เกี่ยวคอบริเวณทางเข้าหมู่บ้านบัวหลวงตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อเช้ามืดของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่าสองคนนี้นะเขาไปขี่รถอืม
ผู้หญิงเนี่ยไปขายของกลับมาโดนเคเบิลพาดคอบาดเจ็บรถล้ม
คือกลับมาช่วงประมาณสักเช้ามืด อะค่ะ พระอาทิตย์ยังไม่ ขึ้นมองไม่ เห็น เช้ามืดเช้ามืด เออส่วนผู้ชายผู้หมวดตชดเนี่ยปั่นจักรยานออกกำลังกาย
ก็โดนเคเบิลรถล้มอีกคอก็เป็นแผลอีกนะฮะ
คุณสารวุฒิบอกว่าเสียใจเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมทั้งบอกว่าหลังจากทราบข่าวเนี่ยบริษัทเองก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่าสายเคเบิลดังกล่าวนั้นมีผู้ประกอบการ สามค่ายคุณผู้ชม
แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่ทราบว่าต้นเหตุเนี่ยมันเกิดจากสายของบริษัทใด
แล้วมันทำให้ทั้งสามสายของสามบริษัทเนี่ยล่วงลงมานะครับ
ทั้งเรื่องของความเสียหายต่อทรัพย์สินของผู้บาดเจ็บนะฮะ

และเรื่องของการรักษาพยาบาลค่าทำขวัญก็ต้องจ่าย
ซึ่งการคุยกันกับคนเจ็บทั้งสองคนก็มีการเสนอค่าเสียหายให้แล้วทั้งสองส่วนนะ
ทั้งของนางสาวเบญยทิพย์สองหมื่นบาทแล้วก็ร้อยตำรวจโทประถมหนึ่งหมื่นบาท
เพราะว่าของผู้หญิงเนี่ยเขาขับมอเตอร์ไซค์รถเขาเสียต้องซ่อมเยอะ
และรถจักรยานเนี่ยก็ให้ไปหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ทางด้านของร้อยตำรวจโทประถมบอกว่าอะพอใจแหละ
ทั้งนี้ก็อยากทราบว่าผู้ประกอบการอีกสองรายเนี่ย จะแสดงความรับผิดชอบอย่างไรนะครับ
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.
ก็จะเข้ามาดูเรื่องของข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนกว่าคนเจ็บนะฮะ
จะมีการอาการหายดีขึ้นนะฮะบอกว่าเดี๋ยวประมาณสิบโมงวันนี้จะเข้าไปดูนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะครับ
คือจริงแล้วไม่ต้องรอให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกก็ได้นะคะ
พอมันเกิดอย่างนี้แล้วเนี่ยทุกหน่วยงานที่ต้องใช้สายห้อยระยงระยางริมถนนเนี่ย
ไปตรวจเลยทั่วประเทศเอาพูดจริงนะไปตรวจเลยแล้วถ้าอันไหนไม่เรียบร้อยก็เก็บซะให้เรียบร้อย
อย่ารอให้ต้องเป็นข่าว แล้วค่อยเดินไปเยียวยา นะ ครับ ถูกต้อง นะครับ